ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยต้องก้าวตามเด็กให้ทัน
โอ้โหไปไวจริงทั้งความคิดความสามารถ

เทคโนโลยีนี่แหละสิ่งที่ต้องก้าวตามให้ทัน

ดูเด็กกลุ่มนี้เขาทำบุญด้วยมือถือแบบนี้ครับ
เฮ้ย
เนี่ยสไลด์มือถือ
คิดในใจว่าใส่บาทไปแล้ว
แต่ใส่ด้วยอะไร เนี่ยรูปภาพ สไลด์หน้าจอไปแบบเนี้ย ใส่ด้วย เฮ้ยถู โอ้โห
ใส่บาทแบบใหม่แบบทิพย์
หลวงพ่อท่านยังต้องบอกเลยแจ๋วมากแจ๋วมากญาติโยม
อะไรกันเนี่ยทำแบบนี้ก็ได้เหรอผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ถ้าจิตใจเราอยากจะทำบุญแล้วก็ผมว่ามันอยู่ที่ใจนะ
อันนี้พูดถูกนะคือน้องเขาอาจจะไม่ได้เตรียมมาในวันนี้ไหม
แต่ว่าเขาก็อาจจะแบบว่าทำบุญในวิธีการอื่น
ครับคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะกลายเป็นไวรัลเลยนะ
ก็คือมีคนไปดูเยอะแล้วกะว่าคงจะมีคนทำตามแบบว่าเป็นคลิปแซวด้วยนะ
เขาบอกว่ามียอดคนชมคลิปนี้มากกว่าล้านครั้ง

ในระยะเวลาเท่าไหร่รู้ป่ะไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือวันหนึ่งอะ

ไม่ถึงวันคนดูเป็นล้านเลยเหรอ
สุดยอดจริงเอางี้ละกันให้ดูให้ดูขำเนาะ
นี่มีคนแนะนำคอมเมนต์บอกหลวงพ่อมีแอร์ดรอปไหม
จะได้รับข้าวสารอาหารแห้ง

ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็คงจะมีอยู่บ้างเหมือนกัน
กับบางสถานที่บางวัดนะ
เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้นะคะไม่ค่อยใช้เงินสดแหละนะคะ
ก็ใช้วิธีการโอนการสแกนเอาก็เห็นหลายวัดแหละ
แต่ว่าการใส่บาทแล้วใช้มือถือเนี่ย

แต่ยังไงก็ตามถ้ามีจิตใจอันบริสุทธิ์ที่อยากจะทำบุญ

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ